เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจจับแก๊งมอดไม้ที่ลักลอบตัดไม้

ไม่ได้เจอแก๊งมอดไม้แต่เหมือนเจอคลังอาวุธเลยค่ะ
รวมกันแล้วห้ากระบอกอยู่ในกระท่อมเลย

ชาวบ้านเนี่ยหลับกันไม่เต็มตาเลยนะคะเพราะว่าหวาดกลัวมาก
ไม่มีใครกล้าผ่านเส้นทางนี้เลยด้วยซ้ำ
แถมพื้นที่ยังอยู่ติดพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติด้วย
คิดว่าน่าจะมีแก๊งที่ลักลอบตัดต้นไม้ทำลายป่าแน่
พอไปถึงค่ะก็เจอกับนายรัฐผัดศรีวัยหกสิบห้าปีอยู่ในกระท่อม
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นนะคะ
ปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
ปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์จุดสองสองอีกหนึ่งกระบอก
ปืนอารมณ์ยาวไทยประดิษฐ์อีกสองกระบอก

ไม้สักแปรรูปอีกห้าแผ่น

ก็เห็นว่ามีการตัดโค้นต้นไม้ใหญ่ไปหลายต้นแล้วด้วย
เพื่อเอามาแปรรูปก่อนจะมาทำฝาบ้านตีปะอำพรางเจ้าหน้าที่ค่ะ
สอบสวนนายรัฐเลยนะคะเบื้องต้นยังให้การปฏิเสธ
บอกว่าทุกอย่างมันเป็นของเก่าที่สะสมเอาไว้ดูส่วนตัว
ส่วนปืนเนี่ยไม่รู้เลยว่าถูกนำมาเก็บเอาไว้ได้ยังไง
เพราะปกติลูกชายจะเป็นคนเฝ้าดูแลที่ตรงนี้

ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบสวนแล้วก็สอบปากคำขยายผลการจับกลุ่มด้วย
แล้วก็ควบคุมตัวในรัฐเนี่ยส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนโรงพักแม่แตงไปดำเนินคดีค่ะ